อย่างที่บอกไปว่าข่าวการเสียชีวิตคุณแตงโมเนี่ยติดตามกันทุกสายอาชีพค่ะ ครับ

นักข่าวประชาชนอายการตำรวจพยาบาลคุณครูคือทุกคนติดตามหมดเลยรวมถึงโปรดิวเซอร์
ค่ะโปรดิวเซอร์ยุงและทีมงานในฐานะตัดต่อและโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็ออกมาติดตามเรื่องนี้ เขาบอกว่าเขาทำคลิปวิเคราะห์จำนวนแก้วและเครื่องดื่มบนเรือ ใช่รวม ครับ อ๋อเหรอ
มีการจับพิรุษหรือปฏิสัมพันธ์ของคนบนเรือสปีดโบ๊ทลำนี้ด้วย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
เขาเอาเรือพร้อมกับนักประดาน้ำ
แล้วก็เครื่องตรวจจับวัตถุใต้น้ำไปติดตามหาพยานวัตถุในคดีใช่ไหมคะ
ก็คือแก้ววายทรงสูงที่คุณแตงโมใช้ดื่ม
แล้วก็ถ่ายรูปบนเรือสปีดโบ๊ทกับกลุ่มเพื่อนก่อนที่จะพลัดตกน้ำ
ออกมาโพสต์คลิปวีดีโอวิเคราะห์คลิปวงจรปิด
ที่บันทึกภาพคุณแตงโมกับกลุ่มเพื่อนบนเรือสปีดโบสต์

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ววายเขียนแคปชั่นว่าแก้วกับขวดวายหายไปไหน
วงเล็บอุบัติเหตุจริงต้องทิ้งด้วยเหรอ
อีกหนึ่งหลักฐานที่ยังคาใจแก้ววายหายไปไหน
ทั้งที่บนเรือมีภาพการดื่มวายหลายแก้ว
ผมกับทีมงานมาร่วมกันวิเคราะห์กับคลิปนี้
ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมและทีมงาน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
แก้วเดียวไม่พบขวดไวน์แต่ที่อู่เก็บเรือเนี่ยนะครับมีทีมงานที่อู่เก็บเรือเนี่ยเขาเจอหลักฐานก็คือขวดมันอยู่ที่นั่นแปลกไหม เขาให้การนะครับดีมีการดื่มไวน์กันดื่มแค่ขวดเดียวแต่ขวดไวน์ไม่มีบนเรือไปปรากฏที่อู่เก็บเรือจากสิ่งที่เขาพูดมาเรา แปลก
ต่างไว้ก่อนเชื่อครึ่งไม่เคยเชื่อครึ่งแล้วกันมาดูกันสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือไม่จริงขอให้จับตาดูที่แก้วไวน์และขวดไวน์มา
ดูครับครับอะคนนี้คือจ๊อบมาดูคนในเรือนะครับอะหัวเรือนี่คือโรเบิร์ตถูกไหม หัวเรือเนี่ยที่ยืนอยู่ในโรเบิร์ตส่วนคนใส่แว่นดำตรงนี้คือปอ อ่า
เรามาดูพฤติกรรมของคนบนเรือกันนะครับ
หลังจากนั้นคุณปอ คุณปอเดินไปหยิบอะไรจากเดินไปหยิบ
นี่นี่นี่นี่คุณปอเดินไปหยิบหลักฐาน
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแชมเปญยื่นส่งให้จ๊อบให้จ๊อบเปิด

ละเอียดยิบไหมคะ มีหลายแก้ว

คือเป็นภาพตอนที่กลุ่มเพื่อน

ก็อย่างที่เขาอธิบายไปในคลิปเนี่ย
มีการหยิบขวดลักษณะคล้ายกับขวดแชมเปญ

ตอนไปเติมน้ำมันเขาบอกเขานับได้เนี่ยห้าใบ

มันเห็นเป็นขวดชัดเจนแล้วก็ตอนที่รินอีก

เอาแล้วแก้วที่เหลืออีกสี่ใบหายไปไหนอะ

ไม่เหมือนคนสนิทใกล้ชิดกัน

ไม่ค่อยเหมือนเพื่อนสนิทที่มาสั่งสรรค์กันเท่าไหร่

ย้ำอีกครั้งเขาเขียนบอกไว้แล้วเนอะว่า
นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขากับทีมงานนะ
แต่เขาวิเคราะห์ออกมาแบบนี้

ก็ผมรู้สึกว่ามันดูผิดปกติ

แต่ถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริงๆอย่างที่ทุกคนพูดอะ ทิ้งของทำไม ไอ้เรื่องที่เป็นประเด็นล่าสุดที่พี่ทำเลยรู้สึกเลยแล้วแบบ แก้ววาย แก้ววาย ตอนขึ้นเรือมานะครับเราพบหลักฐานแค่แก้ววายบนเรือแค่แก้วเดียวถูก
แต่พอพี่นั่งดูกับน้องๆมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่แบบเขาเติมน้ำมันกันตอนวัน แล้วปรากฏว่าเราเห็นเลยว่าบนเรือครับมีการ

ปรากฏว่า มีทุกคนมีมีแก้ววายหมดเลย มีขวดมีขวดวายด้วย แต่ปรากฏว่าทำไมตอนตอนตอนวันที่ยี่สิบสี่เกิดอุบัติเหตุแล้วขึ้นมาจากเรือบอกนักข่าวว่ามีแค่หนึ่งขวด ดื่มไปแค่หนึ่งขวดแล้วหลักฐานขวดไวน์ก็ไม่อยู่บนเรือแล้วก็ที่พบแก้วไวน์บนเรือแค่แก้วเดียวแปลกมาก คุณผู้ชม ส่งความคิดเห็นมา อ่า

ลักษณะการชนแก้วเหมือนไปเที่ยวผับแล้วโต๊ะข้างมาขอชนแก้ว